อย่างที่ได้ติดตามข่าวกันมาตลอดหลายอาทิตย์นะคะกับเหตุการณ์ไฟป่าออสเตรเลีย
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่วิกฤตในหลากหลายพื้นที่
แล้วก็ให้ความตื่นตัวแล้วก็ให้ความสนใจในทุกแวดวงเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเหล่าคนไทยน้ำใจไม่ทิ้งกันเหมือนกัน
หนึ่งในนั้นค่ะลุลากัลยารัฐนำทีมเพื่อนคนบันเทิงค่ะ
พี่โอ๊ตปราโมทพี่ป๊อปปองกูลจานัทถาวีรนุชนะคะ
แล้วก็อีกมากมายค่ะมาร่วมกันในคอนเสิร์ตการกุศล
เพื่อหาเงินไปร่วมด้วยช่วยกันบริจาคกับไฟป่าที่ออสเตรเลียค่ะ

เราจะโอนเงินจากบัญชีนี้ที่เปิดเพื่อการกุศล
เฉพาะตรงไปที่ออสเตรเลียเลยค่ะ
มีประมูลแล้วก็มีขายเสื้อยืดด้วยค่ะ
พอจัดงานดีแบบนี้แล้วเราก็ว่างพอดี

วันที่สิบเก้าก็คืออาทิตย์หน้า
เพื่อจะเอาเงินไปช่วยโครงการนี้เหมือนกัน

แล้วคือจะบอกว่าพี่ศิลปินทุกคนทำกันเต็มที่มากเลยนะคะ
นั่งร้องเพลงกันตั้งแต่บ่ายสองจนถึงสี่ทุ่มค่ะ
ได้ยอดเงินบริจาคเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน
บาทนะคะแล้วนี่สาวสวยขึ้นมาแบบนี้นะคะ

เราก็เลยขอเจาะใบถามเรื่องข่าวดีหน่อย
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกแฟนหนุ่มคุณตุ๊ธนานันนะคะ

แต่ว่าคุณจ๋าไม่ยอมตอบอะไรเลยจ้